เก็บตัวของนักกีฬาเอเชียนเกมนะครับที่จะแข่งขันในช่วงปีหน้านะครับ
สมาคมจักรยานก็เดี๋ยวจะเรียกนักกีฬาเก็บตัวตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวนะครับ สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับ
สนามที่ ห้า ในรายการบอกรักแม่ที่เวโรโดมหัวหมากนะครับชิงถ้วยพระราชทาน
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏซึ่งเป็นสนามสุดท้ายที่จะตัดสินแชมป์ด้วย
พลเอกเดชาก็กล่าวนะครับว่ารายการนี้ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็การตอบรับจากนักปั่นเยาวชนที่สมัครเข้าแข่งขันมากกว่าปีที่ผ่านมา
จะเริ่มเก็บตัว ยี่สิบหก ธันวานี้เลยนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ยาวไปถึงปีหน้า

ซึ่งในประเภทลูกครับก็เตรียมจะส่งนักกีฬาไปเก็บตัวที่สหรัฐอเมริกาด้วย

ก็เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังจากที่ปล่อยเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ
ผมเก็บตัวยี่สิบหกนี้เลยนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่
รวมทั้งถนนและประเภทลู่
เพื่อเตรียมที่จะแข่งขันหมดจากชิงแชมป์เอเชีย
ในเดือนกุมภาแล้วจะเก็บตัวกลับมาเก็บตัวเอเชียนเกมเลย

เพราะว่ากีฬาจักรยานเนี่ยอย่างน้อยต้องสิบเดือน
ประการต่อมาก็คือเราจะไปเก็บตัวที่อเมริกา
ในส่วนของประเภทลูกนะครับ
ได้วางไว้ประมาณ สองเดือนนะครับ
อีกหนึ่งรายการนะครับเป็นเทนนิสที่เป็นรายการกระชับมิตรรายการพิเศษ

นักขวดสาวที่มาแข่งขันนะครับในรายการ
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันก็ร่วมทำบุญตักบาท
บริเวณชายหาดหัวหินเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งนายสวัสดิตาพันลบครับประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ก็บอกนะครับว่านักเทนนิสที่ร่วมในการใส่บาทในครั้งที่ผ่านมา
ก็มีหลายคนได้แชมป์นะครับทั้งออสเตรเลียโอเพ่น
แกรนสแลมแรกของปีเช่นวิโตเรียซาเรนกานะครับคิมไคสเลอร์นะครับ
แล้วก็มีทางเซน่าวิลเลี่ยมนะครับรวมถึงแอนชิลิกเคเบอร์
หวังว่าทั้งสี่คนที่มาแข่งขันที่หัวหิน
ปีนี้จะประสบความสำเร็จในออสเตรเลียนโอเพ่นอีกครั้งหนึ่งครับ